คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
ถ้าเกิดว่าใจดีมีสุขเนี่ยคือวันทั้งวันทำอะไรมันก็ดีไปหมด

นี่ก็เหมือนกันการเรียนการสอนสมัยนี้เด็กจะต้องมีความสุขในการเรียนรู้
เพื่อที่จะดึงดูดแล้วก็กระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้ด้วยความสุขนะคะ
เขามีการแต่งกายเป็นภาพนู่นภาพนี่คุณผู้ชมอยากดูไหมคะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
เฮ้ย ที่สุดอะเจ๋งป่ะ เราประหนึ่งว่าเราเห็นภาพจากหนังสือจากละคร
ใช่ คือถอดภาพภาพนิ่งมาเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วเด็กก็สนใจคุณนี่คือแต่งเป็นฤาษีในเรื่อง สุสาคร
ให้ความร่วมมือเพราะว่าโฟกัสทุกอย่างมันไปอยู่ที่ตัวครูผู้สอนถูกไหม
จะพูดจะสอนอะไรทุกอย่างมันกลายเป็นว่าเด็กคือรับได้หมด
ต้องบอกว่าคุณโคเวอร์เหมือนด้วยนะ

คุณครูคนนี้ขอประกาศชื่อดังชื่อว่าคุณครูสุวิทย์นวลสังทอง
ครูสุวิทย์นวลสังทองนะคะ
เป็นครูประจำชั้นนักเรียนปสี่โรงเรียนบ้านช่องไซที่สตูนค่ะ

คือถ้าเกิดว่าสอนวิธีการเดิมแค่มาพูดพูดพูด
แล้วก็สั่งให้ไปทำการบ้านโอ้มันเชยไปแล้ว

ใช่แล้วคุณไม่ใช่แต่งตัวฤษีอย่างเดียวนะ
ก่อนหน้านี้แต่งเป็นแม่นาคก็เคย

คอเข่ามาเป็นอะไรนะมาลองแกงสละแน่งสละนองนั้น
เคยแต่งแล้วด้วยเพราะเด็กชอบมากนะคะ

แล้วก็เรียนแบบมีความสุข
ส่งผลให้คะแนนสอบในห้องก็ดีขึ้น
คะแนนโอเน็ตก็ดีขึ้น
แต่ตอนหลังเด็กก็จะชอบ
พอถึงข้ามเด็กก็จะไปแอบดูที่ประตู
แล้วก็จะถามว่าวันวันนี้จะได้เห็นอะไรอะไรอีกไหม

แต่ตัวที่มากกว่าผลสำลิดก็คือ
เด็กมีความสุขเด็กอยากมาโรงเรียน
ฝากคุณรสลินไปถามคุณครูให้หน่อย

อยากรู้ทำไมมันแต่งได้เหมือนขนาดนี้
อุปกรณ์มาครบอะ นี่คือความทุ่มเททุ่มทุนของครูครูสุวิทย์
อยากให้ผอเขาชื่นชมคุณครูแบบนี้เยอะ

คุณทาริกากูกามาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่องไซ
พอบอกว่าก็สนับสนุนสิคะ
จะรออะไรก็ในเมื่อมันส่งเสริมให้เด็กอยากเรียนรู้แล้วมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดเลยนะคะ
เด็กอยากมาโรงเรียนกระตือรือร้นในการที่จะเรียนไม่เพียงแต่วิชาภาษาไทยที่คะแนนโอเน็ตสูงขึ้น
แต่ว่าในเครือข่ายของทุ่งว่าเนี่ยในเครือข่ายทุ่งว่าอันดามัน
ปรากฏว่าปีหกสองทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านช่องไซทุกวิชาคะแนนดีขึ้นหมดเลย
เพราะเด็กมีความสุขไงมีความสุขในการเรียนรู้
สิ่งที่ตามมาก็คือผลสะท้อนคือความสำริดของคะแนนที่มันออกมาไง
มันมีความสำคัญจริงนะคะสำหรับการเตรียมการเรียนการสอนของคุณครูทั้งหลาย
เมื่อก่อนเราไปเรียนแบบว่าโดนบังคับเราจะรู้สึกแบบอึดอัดนะ
นั่งเรียนแล้วคุณครูอะเปิดอ่านหนังสือให้เราฟังอะ
ดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักที ฝากบอกคุณครูอยากเห็นแต่งเป็นนางเงือก
ลองแต่งดูสิ เอามาทำงานยังไงล่ะขาเดินไม่ได้อะ เดินไม่ได้